อีกหนึ่งสิ่งที่โอ้โหอายุยืนยาวมากเลยก็คือต้นไม้
เดี๋ยวจะ พาไปดูต้นไม้ใหญ่โตเบ้อเริ่มเทิ่มที่จังหวัดสุพรรณบุรีครับ ใช่
ต้นนี้ก็อายุเป็นร้อยปีเหมือนกันเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะฮะ
ต้นเชียงยักษ์ที่โอ้โหโคนต้นมีขนาดใหญ่มาก
มีแขนงเนี่ยนะครับเป็นปีกแยกออกมานี่ต้องใช้กี่คนรู้ไหม
คนโอบจึงจะสามารถโอบรอบต้นเชียงยักษ์ต้นนี้ได้
ต้นนี้นะครับอยู่ที่บ้านกกเต็นอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรี
ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวที่รู้ข่าว
ไม่พลาดหรอกครับต้องไปถ่ายรูปคู่กับต้นเชียงยักษ์ต้นนี้
แล้วก็แห่แหนโพสต์กันลงไปในโลกโซเชียล
เอาล่ะไปถามผู้ใหญ่บ้านนะครับก็คือนายเสน่ห์คงกษัตริย์อายุห้าสิบเจ็ดปี
เป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านกกเต็นแกเล่าว่า
ตั้งแต่จำความได้นะก็เห็นต้นเชียงยักษ์ต้นนี้อยู่แล้ว
ซึ่งตอนนี้เขาบอกว่าอายุเนี่ยก็ราวประมาณสักร้อยกว่าปีได้

ปกติบริเวณนี้จะเป็นสถานที่ตั้งของศาลเจ้าบ้านนะครับ
เป็นสารเจ้าที่ศักดิ์สิทธิ์ที่คนในหมู่บ้าน
เคารพสักการะกราบไหว้มานานแล้ว

รวมถึงมีการบนบานสารกล่าวต่างแล้วก็มีความเชื่อของชาวบ้านว่า
ถ้ามาบนบานสารกล่าวที่นี่ก็จะสมเร็จสมหวังดั่งใจปรารถนา
ต่อมาครับมีคนมาไหว้ที่ศาลเจ้าบ้านที่นี่

ก็ทำให้มีคนเห็นไงความสวยงามและความยิ่งใหญ่ของต้นเชียงยักษ์นะครับ

กำลังเสนอในเรื่องของการพัฒนาให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยว

แต่ละที่ก็จะมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันไป
ที่นี่ก็ต้นไม้ใหญ่ก็จะได้จดจำง่ายนะคะ